สาววัยสิบเจ็ดที่นครศรีธรรมราช

ไปมาพอในเนื้องอกเนี่ยมันดันมีเล็บ

ซึ่งไม่เหมือนกับเนื้องอกปกติทั่วไป
สาวคนนี้น้องคนนี้น่าจะโดนมาแล้ว
ว่าจะโดนคุณสัยหรือโดนของเพราะว่าก้อนเนื้อผิดปกติที่ว่านี้
มันมีทั้งไขมันอันนี้เข้าใจไขมันดันมีกระดูกดันมีเล็บ
ดันมีฟันดันมีเส้นผมอยู่ตรงนี้ด้วยสุดท้ายแล้ว
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนนายแพทย์อารักษ์วงวรชาติ
ท่านบอกปกตินี่มันคือเรื่องปกติได้ไง อ่า
เนื้องอกก้อนเนื้อมันก็ควรจะมีก้อนเนื้อหรือไขมัน
แต่จริงแล้วปกติเพราะว่ามันเหมือนกับมีการเจริญเติบโต
มันพัฒนาให้เกิดเส้นผมกระดูกอ่อนเล็บฟันอย่างนี้
เกิดขึ้นได้ดังนั้นสยบความความเชื่อว่าน้องคนนี้วัยสิบเจ็ดเนี่ย
โดนของจริงแล้วไม่ได้โดนของนะฮะเป็นเรื่องของเนื้องอกธรรมดาจริง
ทางการแพทย์พบแบบนี้ค่อนข้างบ่อยฮะแต่เหตุการณ์ที่ควรจะตกใจอะ
ก็คือเรื่องของอาการก้อนเนื้อดังนั้นสาวผู้หญิงทุกคน
ควรจะต้องมีการหมั่นตรวจสุขภาพร่างกายของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอายุเนี่ย
น้อยหรืออายุมากแล้วก็ตามเพราะว่าก้อนเนื้อที่ว่านี้หากปล่อยไว้
ทิ้งไว้มันจะพัฒนากลายเป็นก้อนมะเร็งได้เหมือนกัน นะฮะอาสยบความเชื่อว่าเป็นโดนคุณไสยสรุปแล้วไม่ใช่นะฮะ ค่ะ